ช่วงนี้กลับมาเนี่ยนะเรื่องของข่าวสารเรื่องราวความแปลก
มีมาฝากกันแน่นอนนะคะไปดูเรื่องราวประเพณีของชาวจังหวัดราชบุรีกันหน่อย
เชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นก็คือเรื่องราวของการเหยียบหลัง
เหยียบหลังกะเหลี่ยงค่ะคุณผู้ชมเขาทำกันยังไงไปดูกัน
เหยียบหลัง สองโมงครึ่งนะครับ
นี่แหละเรียกว่าเป็นประเพณีเหยียบหลังกะเหลี่ยงนะคะ
จัดที่วัดแจ้งเจริญตำบลจอมประทัดอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีค่ะ
งานนี้มีชาวกะเหลี่ยงกว่า สามพัน คนจาก สี่ จังหวัด
ก็คือกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคิริขันมาร่วมงานนะคะ
ซึ่งเขาจะจัดเป็นประจำทุกปีและชาวกะเหลี่ยงก็ถือว่าช่วงนี้จะต้องปฏิบัติกัน
ในช่วงวันขึ้นสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนห้านะคะ
หรือว่าประมาณช่วงกลางเดือนสี่ของทุกปีค่ะ
ที่วัดแจ้งเจริญจะมีชาวกะเหลี่ยงเดินทางมาโดยไม่ได้นัดหมาย
คือเขารู้กันทุกปีในช่วงเวลานี้จะต้องมาสืบทอดตามความเชื่อของชนเผ่านะคะ
ซึ่งก็จะเดินทางรอนแรมมาเพื่อนามัศกาลหลวงพ่อนวม
โดยจะมีการประกอบพิธีพลีกรรมต่างซึ่งเชื่อว่า
การที่ให้หลวงพ่อนวมมาเหยียบหลังก็จะเป็นสิริมงคล
โดยจะต้องเหยียบหลังก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา
อำนาจผลบุญที่ได้ก็จะส่งผลทำให้พวกเขาเจริญรุ่งเรือง
ขจัดปัดเป่าสิ่งที่สุมรุมอยู่ภายในใจนะคะ
ถือว่าเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตต่อไป
ปีนี้มีการจัดกิจกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของแปดชาติภัณฑ์ในจังหวัดราชบุรี
การแสดงของเยาวชนชาวกะเหลี่ยงนิทัศกาลความเป็นมา
มีการประกอบพิธีกรรมพลีกรรมบวชพระบวชชีขอลูกอาบกิบน้ำมนต์
เพื่อแก้กรรมผิดผีและการแก้บนในสิ่งที่ขอกับหลวงพ่อนวมนะคะ
ปีนี้มีชาวกะเหลี่ยงร่วมบวชสามเณรและบวชชีพรามกว่า หนึ่งพันห้าสิบสาม คนค่ะ
แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะ
เพราะว่ามาเพื่อที่จะดูประเพณีเหยียบหลังกะเหลี่ยงโดยเฉพาะเลย
แล้วก็เหมือนจะทำให้เวลาเดินทางกลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย
จริงก็ไม่เคยเห็นนะคุณชนะลองนอนได้ไหม

อย่างนั้นเลยใช่ไหม โอ้ถ้าให้คุณแม่เหยียบแล้วก็
หรือเดี๋ยวให้น้องสเกลเหยียบ

ถ้านี่เดียวแล้วก็หลายซี่เลย

คุณผู้ชมยังไม่หมด